ตำรวจภูทรบางแก้วตอนนี้กำลังเร่งลงพื้นที่
ในการหาหลักฐานหลังจากชาวต่างชาติสองคนเนี่ย
บุกเข้าไปลักทรัพย์บ้านเรือนของประชาชน
แล้วก็ได้ทรัพย์สินมูลค่ากว่า สามแสนบาท
แต่ว่าช่วงของการก่อเหตุนั้นกล้องวงจรปิดตามบ้านเรือนประชาชน
สามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนครับ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับที่บันทึกภาพขณะคนร้ายเป็นชายสองคน
เข้ารื้อค้นเข้าของภายในบ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับหกหนึ่ง
เห็นหน้าชัดเจนนะฮะภายในหมู่บ้านศรีวลีสุวรรณภูมิอำเภอบางพลี
จังหวัดสมุทรปราการเมื่อวันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
ภาพวงจรปิดทั้งหมดถูกผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อชัชวานจิรูปถำจิรูปธรรม
จิรุปธรรมนะฮะนำมาโพสต์เพื่อขอความช่วยเหลือติดตามคนร้าย
จากตัวเองก็ทำงานอยู่ที่ประเทศเวียดนามครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจึงติดต่อสอบถามนางสาวหยกฟ้า

ก็ทราบว่าขณะนี้เธอได้เดินทางกลับมาถึงบ้านพัก
ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบนาที
สังเกตเห็นความผิดปกติตั้งแต่ประตูล่ะคุณ

ข้าวของกระจัดกระจายมันถูกรื้อค้นนะครับ
ตัดสินใจไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน

ก่อนจะพบว่าทรัพย์สินมูลค่ากว่า สามแสนบาท
ประกอบด้วยทองรูปภัณฑ์น้ำหนัก สิบห้า บาท

แล้วก็สกุลต่างชาติกว่า๑แสนบาท
กล้องวงจรปิดที่ถูกคนร้ายทำลายอีกหนึ่งตัวได้หายไปนะครับ
แต่ว่าตอนนี้คนร้ายคงไม่รู้ว่ามีหลายตัวนะกล้อง
ทำลายกล้องไปหนึ่งตัวแต่ก็จับภาพได้นะฮะสำหรับกล้องตัวอื่น
ด้านร้อยตำรวจโทนเรศลีเจริญร้อยเวรสอบสวนนะครับ
สถานีตำรวจภูทรบางแก้วจังหวัดสมุทรประการ
กล่าวว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
คนร้ายเป็นชายสองคนก่อเหตุเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
โอ้โหก่อนที่เจ้าของบ้านจะกลับมาบ้านได้ประมาณแค่ ยี่สิบ กว่านาทีเอง

โชคดีนะเป็นความโชคดีเจ้าของบ้านเอาจริงนะครับ
ลักษณะคนร้ายเป็นชาวต่างชาติหรือแขกขาว
หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า
แล้วก็พบรถยนต์ต้องสงสัยสีบรอนเงินทะเบียนสเสือหอหีบ สามสี่ศูนย์แปด กรุงเทพมหานคร
ซึ่งขณะนี้ฝ่ายสืบสวนก็อยู่ระหว่างลงพื้นที่หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
จากการสอบสวนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ทราบว่าหมู่บ้านดังกล่าวมีระบบรักษาความปลอดภัย

รถยนต์ที่เข้าออกหมู่บ้านต้องแลกบัตรทุกครั้ง
สำหรับประชาชนท่านใดที่มีข้อมูลคนร้ายเห็นหน้าแบบนี้แล้วนะครับ
ก็สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สถานีตำรวจภูทรบางแก้ว
โทรศัพท์ของสพบางแก้วเขานะครับ
ย้ำนะฮะ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ สาม สอง เจ็ด หนึ่ง ถึง หก นะครับ